มีรถทัวร์คันหนึ่งนะคะจอดติดไฟแดงอยู่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าปล่อยของเสียจากห้องน้ำในรถทัวร์ลงพื้นน่าจะเฉย
กลิ่นเนี่ยคละคลุ้งและมีเศษทิชช่งทิชชู่ร่วงลงมาด้วย
กล้องหน้ารถจากรถคันหลังเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้ค่ะ

กลางถนนกลางวันไม่สนใจ ทำแบบนี้ค่ะจากการตรวจสอบปรากฏว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ครับ
ทัวร์บริษัทนี้เคยทำอะไรแบบนี้มาแล้ว มันเป็นความผิดนะคะ โอ้โห
นี่ไงชื่อยี่ห้อรถทัวร์ข้างหลังชัดเจน
ใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นของเสียจากห้องน้ำบนรถทัวร์
กระดาษทิชชู่ของเสียในห้องน้ำมันไม่ต้องอธิบายเนอะว่ามีอะไรบ้าง
มีทั้งน้ำทั้งกลิ่นทั้งเศษอะไรต่าง
ก็เจิ่งนองเต็มพื้นค่ะรถทัวร์คันนี้เป็นของบริษัทชาญทัวร์
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รถของบริษัทชานทัวร์ทิ้งของเสียลงบนถนนนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วก็มีข่าวว่ารถของบริษัทชานทัวร์
ของเสียจากห้องน้ำลงบนถนนกลางเมืองเลยค่ะเขต จตุจักรค่ะแถวท่ารถนะคะครับ
นายเจรศักดิ์เยาวัฒสกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งหรือบขส.
บอกว่ารถคันนี้เป็นรถในบริษัทร่วมของบขศจริง
ตอนนี้เรียกผู้ประกอบการมาจ่ายค่าปรับเบื้องต้นนะคะคือ สองพัน บาท
พรุ่งนี้ต้องมาจ่ายแล้วค่าปรับ สองพัน บาท
แต่เดี๋ยวกำลังพิจารณาโทษสูงสุดเพราะว่าจะต้องปรับทั้งคนขับ
ปรับทั้งผู้ประกอบการ นอกจากบทลงโทษของบขสแล้ว
ผู้ประกอบการจะต้องเสียค่าปรับให้กับกรมทางหลวงให้กับกรมการขนส่งทางบกด้วยนะคะ
ครับอืมก็ต้องเอาผิดให้ครบให้รอบด้าน แต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ใช่ไง นะฮะโอ้แบบนี้มันก็มันทำให้สกปรกด้วยอะครับ
เอาใครเคยเจอแบบนี้ก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ
แล้วก็ฝากไปยังรถทัวร์ว่าไม่ควรทำแบบนี้ด้วย นะฮะคุณผู้ชม ใช่